ต้องมาแสดงความเสียใจกันก่อนค่ะ
กับข่าวช็อกของคุณซูซี่สุศิรานั่นเองนะคะ
ที่เธอนั้นได้โพสต์ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งในวันนี้ค่ะ

ของคุณซูซี่สุซีราหรือว่าแม่มะลิ
จากละครบุเภสันนิวาสนั่นเองค่ะ
วันนี้เธอได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
บอกว่าข่าวร้ายที่เกิดขึ้นก็คือคุณคริสโตเฟอร์
คู่มั่นหนุ่มของเธอค่ะเสียชีวิตลงแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
เธอเองขอให้ทุกคนนั้นสวดมนต์ภาวนาให้ดวงวิญญาณของคุณคริสไปสู่สุขติค่ะ
บอกเอาไว้นะคะว่าเขาเป็นคนจริงใจมากที่สุดเท่าที่เคยรู้จัก
เขาเป็นยอดนักต่อสู้ค่ะแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนที่อยู่รอบตัว
เธอเองจะรักเขาตลอดไปและความรักของคริสเอง
ก็จะอยู่ในใจของเธอตลอดไปเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รักเขาตลอดมาด้วยค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ความสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะเข้ามาแสดงความเสียใจ
รวมไปถึง ฟอลโลเวอร์นะคะก็เข้ามาแสดงกำลังใจกันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวค่ะ
โดยคุณซูซี่และคุณคริสโตเฟอร์ได้มั่นหมายกันเอาไว้เมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
ซูซี่ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ามีการพูดคุยเรื่องงานแต่ง
แต่ว่าตอนนี้ยังหาเวลาที่ลงตัวยังไม่ได้นั่นเองนะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
หลังจากที่ทราบข่าวนะคะก็พยายามติดต่อคุณซูซี่ค่ะ
แต่ว่าเธอเองก็ยังไม่ได้ให้คำตอบหรือว่าตอบข้อความใดกลับมานะคะ
ก็เลยสอบถามไปต่อยังผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ผู้จัดการเองเขาบอกว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
แล้วก็พยายามจะโทรแล้วก็ไลน์ถามซูซี่แล้ว
แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับสายแล้วก็ไม่มีการตอบรับอะไรมานั่นเองค่ะ
แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เธอต้องเสียใจอย่างมากค่ะ
ส่วนคุณคริสโตเฟอร์นะคะที่หลายๆคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ร้ายในครั้งนี้นะคะ
มีข้อสงสัยตั้งมาว่าเรื่องของสุขภาพหรือเปล่านะคะ
ซึ่งในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคุณคริสโตเฟอร์เองเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมากนะคะ
เพราะว่าเป็นทหารมาก่อนด้วยและเห็นว่ามีแพลนจะเปิดธุรกิจฟิตเนสกับคุณซูซี่ด้วย
หรือจะมีเหตุผลอื่นนอกเหนือจากที่หลายคนสงสัยกันหรือเปล่า
ก็ดิฉันคิดว่าตอนนี้ไม่ควรไปถามเอาอะไรมากมาย

ส่งกำลังใจให้กับคุณซูซี่แล้วก็ครอบครัวของคุณคริสจะดีกว่านั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณซูซี่ก็อยู่ในช่วงพักงานอยู่หกเดือนนะคะ
เพราะว่าตัวเธอเองก็มีปัญหาสุขภาพหลอดเสียงอักเสบค่ะ
เห็นว่าตอนแรกนี้นะคะจะมีการผ่าแต่ว่าตัดสินใจไม่ผ่า
เพราะว่ากลัวว่าถ้าผ่าไปแล้วอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิม
แล้วก็อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณซูซี่พร้อมเมื่อไหร่
ฉันคิดว่าเธอเองก็น่าจะมาบอก เหตุผลในเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แฟนๆ ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงคนที่เป็นห่วงเธอได้รับรู้เรื่องราวนั่นเองนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับคุณซูซี่ให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายนี้ไปได้นะคะ
นั่นแหละค่ะเรื่องราวความรักนะ
เรื่องแบบนี้เราก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะกับใครก็ตามนะคะ